และผมพาคุณมิ้นคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมนี้หน่อยก็แล้วกันครับ
ช่วงปลายปีหลายคนจะหาวิธีเสริมดวงเสริมสิริมงคลใช่ไหมฮะ

มีพิธีครอบครูครอบเสียนฤษีพ่อแก่

ลูกศิษย์ลูกหามีทั้งในเมืองไทยและต่างชาติ
ระหว่างทำพิธีจู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
มาปู่เอก ปู่กาไฟ ทันทีที่ครอบเศียรพ่อแก่เสร็จปั๊บ

คือผู้ทำพิธีต้องเอาน้ำมนต์มาประพรมด้วยครับ

เมื่อตอนช่วงบ่ายโมงกว่าที่ผ่านมานี่เอง

ปกติเขาจะจัดพิธีไหว้ครูประจำปีทุกปี

นี่คือครั้งแรกครับหลังจากที่โควิดเริ่มซาครับ
พิธีครอบเสียนปู่ฤษีเหนือดวงแบบย้อนยุคไทยโบราณครับ
การจัดงานไหว้ครูเพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์

คนร่วมพิธีก็เชื่อว่าจะเกิดสิริมงคลนะฮะ
อาจารย์แจ้วเหนือดวงหรือว่านายนรงโลหเวศ
อาจารย์ศักดิ์ชื่อดังลายพระพุทธเจ้าเหนือดวงของปฐุมธานี
เป็นเจ้าพิธีก็มีการจัดพิธีกรรม

แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมต่างชาติบินมากันเยอะมากครับ
มาจากฮ่องกงมาจากมาเลสิงคโปร์เวียดนามไต้หวัน
มาร่วมพิธีกันจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะ
ขณะที่ครอบเสียนก็เลยเห็นบรรยากาศ

ร่ายลำกันตามท่าทางของฤาษีที่เขานับถือศรัทธา

นี่ฮะบางคนเป็นชาวสิงคโปร์บางคนเป็นคนเวียดนาม

แล้วบวกกับว่าที่ประเทศเขาไม่มีแบบนี้
เขาเชื่อถือศรัทธาก็เลยพากันมา
แล้วบางคนกลับไปชีวิตเขาดีขึ้นอย่างชัดเจน

บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานหลายปี

กิจกรรมพิธีความเชื่อต่างฮะ